มีเหตุอุอาจเกิดขึ้นคนร้ายสวมหมวกไหมพรม
นะฮะคลุมหน้าคลุมตานะครับ
บุกเข้าไปยิงหนุ่มนักธุรกิจลานเทนะครับ
แล้วยิงเขาต่อหน้าต่อตาลูกกับเมียเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสพวังวิเศษได้รับแจ้งเหตุว่า
มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตที่ลานเท
ร้านทอธนกฤษแอนธนพัฒน์รับเบอร์
ตั้งอยู่ที่พื้นที่หมู่สิบบ้านเขาโอนตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะฮะ ตรงจุดนี้ครับผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะไม้ที่หน้าบ้านชื่อว่านายสุ
ชาติคงเพ็งนะฮะชาวบ้านเรียกว่าตาเล็กอายุสามสิบสองปีนะครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจรับซื้อปาล์มน้ำมันน้ำยาง
แล้วก็พวกเศษไม้อย่างจุดเนี้ยที่เขามาขายกันเนี่ย
เขาเรียกว่าลานเทนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวสองนัดนะครับ
เสียชีวิตคือนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้

ก่อนเกิดเหตุ นาย สุชาตินะฮะ
ผู้เสียชีวิตนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะไม้ที่หน้าบ้านกับครอบครัว
ก็มีภรรยากับลูกชายอายุสิบสองปี
แล้วก็ญาติญาติด้วยรวมห้าคนด้วยกันนะครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกไหมพรม
หรือว่าหมวกไอ้โม่งเดินเข้ามาที่บ้าน
แล้วยืนอยู่ที่หน้าต่างใช้ปืนลูกซองยาวยิงใส่ผู้ตายสองนัด
จุดที่ยิงเข้ามาเนี่ยอยู่ระยะที่
ใกล้กันแค่ประมาณแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นนะครับ
ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องตกใจกับเหตุการณ์นะครับ
จากนั้นคนร้ายก็ได้วิ่งหลบหนีออกไปทางประตูหน้าบ้านนะครับ
เมื่อมาถึงถนนหน้าบ้านเลี้ยวขวาหายไปในความมืด
โดยคาดว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุขับรถมารอรับเพื่อหลบหนีไป
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นรถชนิดไหนนะครับ
คมกระสุนปืนลูกซองซึ่งเป็นกระสุนแบบลูกปลาย
เจาะเข้าที่ร่างของผู้ตายบริเวณชายโครงซ้าย
ที่หน้าอกแล้วก็ลำคอรวมทั้งหมดเนี่ยสิบแปดรูนะฮะ
เป็นลูกปลายนะครับยิงเข้ามาสองนัดแต่สิบแปดรูนะครับ
ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะตรงจุดนี้นะครับ
ส่วนลูกจ้างของผู้ตายที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขณะยืนอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
มาจากบ้านของผู้ตายก่อนจะได้ยินคนคุยกันแล้วก็บอกว่า
ให้รีบรีบวิ่งแต่ตอนนั้นมืดมากไม่เห็นคนที่ก่อเหตุ
แต่ได้ยินเสียงหมาเห่าแถวด้านหลังบ้านนะฮะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยยืนยันว่าเป็นคนนิสัยดีนะครับ
อัธยาศัยดีเป็นคนร่าเริงนะอ่า
กับลูกน้องก็ไม่เคยดุด่าผู้จาหยาบคาย
พอรู้ข่าวว่าถูกยิงตายลูกน้องก็เสียใจกันมาก
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็ว
ประมาณ ช่องถุงได้แล้ว ก็ออกมานั่งรถ
ไม่เราห้านาทีก็ได้ยินเสียงปืน กี่นัดครับ สองนัด
ครับ แล้ว ครับ

ทางกลางบ้านนู้น เหมือนคนสองคนกำลังคุยกัน ใช่ครับ แล้วเห็นอะไรไหมครับ ไม่ไม่เห็นเลย ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนมีอะไรผิดปกติไหมครับ มันก็มีเสียงหมาเห่าอยู่ที่หลังบ้านตาเล็กครับ
นายประภาษณสิทธิชัยอายุห้าสิบเก้าปี

บอกว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับกับลูกเขย
แล้วก็ลูกเขยก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ลูกเขยเป็นคนดีนะครับเป็นผู้ให้นะฮะพ่อตาบอก
สาเหตุก็ไม่ทราบแน่ชัดที่ผ่านมาไม่เคยได้ยิน

หรือว่าขัดแย้งกับใครนะครับทางครอบครัวเชื่อว่าปมสังหารครั้งนี้ น่าจะมาจากเรื่องทางธุรกิจ ค่ะ ถ้าไม่รู้นี่ผมไม่โกรธเลยอยู่ ไม่มีศัตรู ไม่เคยมีศัตรู ที่เคยเคยบุญไหนได้ฟังไม่มี ไม่ไม่ไม่เคยบุญเลยแต่หมายบอกว่าปัญหาอะไรอย่าบอกพ่อแม่ก็ไม่บอกลูกเมียก็ไม่
แนวทางการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่ามือปืนคงจะเดินมา
แล้วก็มาอยู่ในจุดที่รอซุ่มนะฮะ

พอสบโอกาสก็ลงมือยิงใส่นะครับ

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มกว่า
และเชื่อว่าคนร้ายต้องมีมากกว่าหนึ่งคน
ตอนนี้ชุดสืบสวนจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เพื่อจะดูว่าคนร้ายตอนที่เข้ามาแล้วก็ออกไปเนี่ย
มีใครที่ผิดปกติน่าสงสัยอะไรยังไงบ้าง

ก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่นะครับ

แล้วก็จะบรรจุศพของผู้ตาย

เนื่องจากวันนี้ตรงกับวันพุธนะฮะ
ตามความเชื่อเขาจะรอให้ผ่านพ้นไปก่อนนะครับ

ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลจังหวัดตรังนะฮะ ค่ะ